พาไปดูคนหายที่อุดรธานีกันหน่อยนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งหายออกจากบ้านไปสักประมาณหนึ่งปีสุดท้าย
ไปเจอกลายเป็นศพตายปริศนา

เหนือจากเรื่องของการตายแล้วเนี่ย
มันมีเรื่องของความเชื่อเข้ามาพ่วงด้วย

ฝันบอกว่าผู้ตายมาเข้าฝันบอกว่าหนาวมาก
ช่วยเอาออกจากตรงนี้ที
ซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาออกจากตรงนี้คือตรงไหน
สุดท้ายแล้วนะคะไปพบเป็นโครงกระดูกค่ะ

ในหมู่บ้านพรสวรรค์ตำบลหนองนาคา
เมื่อวานนี้นี่ตำรวจก็ลงพื้นที่ด้วยนะคะ
สภาพของโครงกระดูกเนี่ยก็คือ
เสื้อแขนยาวลายพรางสีเขียว

รองเท้าแตะสีเหลืองแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย

ห่างออกไปเล็กน้อยนี่นี่คือสภาพนะคะ

อยู่บนพื้นปูนลานตากข้าว

แพทย์เนี่ยลงความเห็นนะตอนนั้นเนี่ย
บอกว่าศพนี้โครงกระดูกนี้

ทีนี้หลังจากที่ตำรวจเอ่ยแพทย์เอ่ย

ชื่อว่าคุณอมรรัฐลงพื้นที่มาด้วยนี่ค่ะ

ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบอกว่านี่คือพี่ชายของตัวเอง

อายุสามสิบแปดปีหายตัวไปตั้งแต่มีนาคม

น้องสาวแบบนี้น้องสาวบอกว่าจำเสื้อลายพรางได้ไง
เสื้อตัวนี้พี่ชายชอบสวมใส่
แล้วก็บอกด้วยว่าก่อนหน้านี้พ่อของเธอแล้วก็ลูกชายของผู้ตาย
ก็ฝันตรงกันบอกว่าผู้ตายเดี๋ยวมาหา
แล้วก็บอกว่าหนาวออกจากตรงนี้ไม่ได้
ขอให้มารับกลับบ้านด้วยแต่ตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ว่าพี่ชายของตัวเธอเนี่ยหายไปตรงจุดไหนอย่างไรค่ะ
ทีเถอะบอกว่าหนาว ฝันนานหรือยัง ฝันตั้งแต่ใหม่ๆแล้วค่ะแต่ช่วงนี้ก็คือก็ไม่ได้ ตามแล้วก็เลยปล่อยผ่านจนจนอยู่ดีๆมีคนมา แขนยาว ทีนี้น้องสาวของผู้ตายเนี่ยนะบอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นพ่อไม้นะคะ
ทั้งสองข้างมีลูกวันเกิดเหตุพี่ชายไปเที่ยวบ้านเพื่อน
จากนั้นก็หายตัวไปเลยค่ะครอบครัวออกตามหาไหม
ออกตามหาตลอดนะคะแล้วก็ไปถามเพื่อนบ้าน
ไปถามเพื่อนของพี่ชายทุกคนแต่ไม่มีใครพบไม่มีใครเห็น
ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองอุดรธานี
จนกระทั่งมีคนมาพบโครงกระดูกนี้นะคะตำรวจเองสันนิษฐานว่า
อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานเบื้องต้นของตำรวจนะคะ
ว่าผู้ตายเนี่ยอาจจะอาจจะแอบเข้ามาในโรงศรีร้างตรงนี้
เพื่อมาตัดสายไฟฟ้าไปชั่งกิโลขายแต่คงพลาดตกลงมา
ได้รับบาดเจ็บหมดสติแล้วก็ไม่มีใครเห็น
ก็เลยเสียชีวิตมานานนับปีจนเหลือแต่โครงกระดูกนะคะ
สิ่งสำคัญหลังจากนี้คือเรื่องของการตรวจนิติวิทยาศาสตร์สำคัญมาก
ต้องนำกระดูกไปตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะว่าใช่พี่ชายของคุณอมรรัตน์จริงหรือเปล่านะคะ